การแสดงหมอลำกลอนเป็นมหรสพที่ให้ความบันเทิงรูปแบบหนึ่งของคนอีสาน
โดยหมอลำกลอนจะจัดการแสดงเป็นช่วงเวลาสั้น
หรือบางครั้งก็จะลำกันเป็นวัน
ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับเจ้าของงาน
ซึ่งหมอลำกลอนจะจัดให้มีขึ้นในช่วงเวลาที่มีงานบุญประเพณีของหมู่บ้าน
หรือจะเป็นช่วงของงานบุญประจำปีที่เกิดขึ้นภายหลังจากการเก็บเกี่ยวข้าวแล้ว
หมอลำกลอนจึงเป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งที่สื่อให้เห็นถึงความอุดมสมบูรณ์ของชุมชน
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน